คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเป็น
เรียกว่าเป็นพลังแห่งความศรัทธาเกี่ยวกับไอ้ไข่วัดเจดี
จังหวัดนครศรีธรรมราชโอ้โหต้องบอกว่าช่วงนี้นี่กระแสมาแรงจริงค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้เขามีพิธีบวงสวงอันเชิญไอ้ไข่จากวัดเจดี
ประดิษฐานที่วัดทุ่งเศรษฐีรามคำแหงสองค่ะ
นี่ก็เป็นขนาดความสูง หนึ่งจุดสอง เมตรเท่าองค์จริงมาประดิษฐานเลยนะคะ
โดยมีดาราดังอาทิชาคริสแย้มนามเขตฐานทัพตุ๊กวิยดาแมนสุภกิจ
ตลกดังอย่างโยกเยกก็มาร่วมพิธีปลุกเสกในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งบรรยากาศก็อย่างที่เห็นมีประชาชนมาร่วมบวงสวงกันจนแน่นศาลา
โดยเจ้าอาวาสรวมไปถึงหมอกายกายทิพย์ประธานในพิธีบอกว่า
วัดทุ่งเศรษฐีเป็นวัดแรกในกรุงเทพ
ที่ได้ไอ้ไข่จากจังหวัดนครศรีธรรมราชมาไว้ให้ประชาชนกราบไหว้
และไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะคุณผู้ชม
ตัวเลขประจำตัวหุ่นไอ้ไข่ตัวนี้เนี่ย
ตรงกับตัวเลขหุ่นไอ้ไข่ที่พรามอีกท่านอันเชิญมาปลุกเสกในพิธีด้วยค่ะ

พอดีว่าองค์ที่เชิญมาเนี่ยเลขสิบเจ็ด

เป็นเลขที่เลขประจำองค์เลยนะครับ
ของวัดของวัดสระสี่มุมออกมาสเวทเลขนี้เลยครับ
ประเด็นสำคัญก็คือว่ามีองค์หนึ่งที่พรามเชนเนี่ยที่ประกอบพิธีนะครับ
เชิญมาแล้วเป็นเลขเดียวกันด้วย

คนที่มาในที่นี่ก็คือว่าน่าจะมีโชคทุกคนนะครับ
ขอให้มีโชคทุกคนนะ สาธุเลย อย่างที่บอกว่าได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วนะครับแต่แล้วก็และผม
เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดนมานานแล้วเหมือนกันหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นเรื่องน่ายินดีนะครับที่วัตถุ
สีมีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี
นะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคนกรุงเทพต้องลงใต้ไปที่จังหวัด
นครศรีธรรมราชเพื่อไปไหว้ไอ้ไข่กันเลยทีเดียวนะคะ
เมื่อวานนี้แม่ดิฉันไปนะไอ้ไข่วัดเจดีเนี่ยไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเลยคุณแม่บอก
ว่าคนเยอะมากเหมือนแห่กันมาไม่รู้งานอะไรอะเออแล้วก็ต้องบอก
ด้วยว่านะคุณราคาเช่าไอ้ไข่เนี่ยนี่แอบกระซิบนะในรั้ว
วัดนะสามพันอัพไปแล้ว โอ้โหแล้วข้างนอกล่ะ
ข้างนอกไม่รู้เท่าไหร่แล้วเอาเป็นว่าแล้วแต่จิตศรัทธาแล้วนะคุณผู้ชมนะ